มาดูเหตุที่จังหวัดแพร่กันบ้างนะฮะ
เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะครับ

ยิงใส่อะไรรู้ไหมฮะยิงใส่พื้นนี่แหละฮะ
แต่ว่ามีคนขี่รถจักรยานยนต์
สามีภรรยาผ่านมาพอดี
ถูกลุกหลงได้รับบาดเจ็บสิครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทางโค้งปากทางเข้าหมู่บ้านนะฮะ
ถนนน้ำทองหลังห้างบิ๊กซีหมู่เจ็ดตำบลนาเกลืออำเภอเมืองแพร่
ตำรวจก็รุดไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะครับ
เพราะได้รับแจ้งจากประชาชนจากชาวบ้านว่ามีคนเมากรางยิงปืนหลายนัดนะฮะ
พบว่าชาวบ้านก็มามุงดูเหตุการณ์
เพราะว่าต่างตกใจกับเสียงปืนที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับ
ตำรวจก็ตรวจสอบพื้นที่
พบรอยกระสุนปืนขนาด เก้า มม ที่พื้นถนนถึง สิบสอง รูนะคุณนะ
แล้วก็พบปลอกกระสุนปืนตกอยู่แค่สามปลอก
ปลอกกระสุนปืนตรงนี้ทำไมมันเหลือแค่สามปลอกเนี่ยนะฮะ
ตำรวจเขารู้แล้วนะว่าปลอกกระสุนปืนมันหายไปไหน
ตำรวจเก็บสามปลอกกระสุนปืนไว้เป็นหลักฐานครับ

ชาวบ้านเล่าให้ตำรวจฟังนะฮะว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนเนี่ยนะฮะ
ก่อนนั้นได้ยินเสียงชายสองคน

พูดจาเสียงดังคล้ายกับเป็นการทะเลาะกัน
ก่อนที่จะมีชายคนหนึ่งเดินไปขึ้นรถ
แล้วก็ชักปืนออกมารัวยิงจนหมดแม็กซ์
ข้างร้านใหม่เอี่ยมออกไปอย่างรวดเร็วครับ
นี้หลังเกิดเหตุมีชายชุดดำสองคน
เดินเก็บปลอกกระสุนปืนที่ตกเกลื่อนถนนไว้ในกระเป๋า
ก่อนจะมีรถกระบะยี่ห้อโตโยต้า
มารับชายชุดดำสองคนที่เก็บกระสุนเก็บปลอกกระสุนปืนเนี่ย
ขึ้นรถแล้วหลบหนีไปเห็นไหม
เนี่ยชาวบ้านบอกถึงเป็นที่มาว่าปลอกกระสุนมันหายไปไหนนะฮะ
สอบสวนพลเมืองดีให้การอีกนะครับว่าก่อนเกิดเหตุ
ชายทั้งสองคนที่ได้ยินเสียงทะเลาะกัน
แล้วก็มีคนนึงยิงปืนบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ทั้งสองคนมาดื่มเหล้าที่ร้านอาหารตรงข้ามที่เกิดเหตุ
ดื่มกันตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วครับหกโมงเย็นก็มากันแล้ว
ของวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี่แหละฮะ
สภาพพอดื่มไปดื่มมาเมาแล้วครับพูดจาเสียงดัง
กระทั่งก่อเหตุดังกล่าวขึ้นนะฮะแต่ว่าชาวบ้านกับพลเมืองดี
เขาบอกว่าไม่รู้แน่ชัดว่าสองคนนี้ทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
หรือที่เสียงดังเนี่ยคุยอะไรกันเพราะว่าได้ยินแต่เสียงแววมา
ไม่รู้จับใจความไม่ได้นะครับ แต่ว่าเหตุการณ์นี้มีคนถูกลุกหลงบาด
เจ็บเป็นสองสามีภรรยานะฮะที่บังเอิญขี่รถจักรยานยนต์ผ่านทางมาพอดี
ก็ไปเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแพร่แล้วนะครับ
ก็คือนายดำนามสมมุติอายุ ยี่สิบห้า ปี ถูกลูกกระสุนเข้าที่บริเวณน่องด้านซ้าย
อีกรายคือนางแดงนะฮะนามสมมุติอายุ ยี่สิบสาม ปี ถูกลูกกระสุนเข้าที่บริเวณหลังนะครับ
สองรูแล้วก็โคนขาซ้ายอีกหนึ่งรอยนะฮะแต่กระสุนทั้งสองลูกเขาบอกว่า
บอกโอ้โห คือเสื้อเนี่ยเป็นรูแต่กระสุนเนี่ยไม่เข้าเนื้อใช่
คือเขาบอกว่าแค่รู้สึกคันที่หลังแล้วก็ขา เออคือเสื้อเนี่ยเห็นไหมเอามาโชว์ให้ดู
ค่ะ คือมีรูกระสุนเนี่ยสองรู แต่หลังเนี่ย มันแค่เป็นรอยคันๆ ใช่
อันนี้คือของของตัวภรรยา ส่วนของสามีเนี่ยรอยกระสุนอยู่ที่น่องคุณ ของตัวผู้หญิง เออนะฮะ
นี่แหละครับแล้วก็ตัวผู้หญิงคือนางแดงให้การว่าขณะที่เธอแล้วก็สามีขับรถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดี
ขับเลยไปก็ได้จอดดูเหตุการณ์คนมาทะเลาะวิวาดกันเสียงดังเนี่ยนะฮะ
ก็ไม่คิดว่าจะถูกลูกหลงจนกระทั่งรู้สึกนะฮะว่าคันที่หลังแล้วก็คันที่ขา
ส่วนสามีมีรอยกระสุนที่น่องนะครับก็รีบเดินทางไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแพร่นะครับ
แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองแพร่ต่อไปนะฮะ นามสมมุตินะ
ชื่อของนายดำนางแดงเนี่ยเป็นนามสมมุติทั้งสิ้นนะฮะไม่ใช่ชื่อจริงนะฮะ ค่ะ
ทีนี้มีความคืบหน้าด้วยนะคะเพราะว่าครับ ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ผู้สิทธิ์ข่าวก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเพิ่มเติมนะครับเห็นพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งขณะนั้นนะฮะ ยังมีรถขับสวนไปสวนมาอยู่ นะฮะ
ชาวบ้านรายหนึ่ง เล่าให้ผู้สิทธิ์ข่าวฟังบอกว่าเขาเองเนี่ยกำลังจะออกไปซื้อของที่ร้านชำ
เดินมาถึงร้านชำได้ยินเสียงปืนเนี่ยโอ้โหรัวขึ้นสิบกว่านัด
แล้วก็เห็นรถเก๋งขับออกจากที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว
เขาบอกอย่างนี้คุณเดชบุญนะ ที่เขาเนี่ยเดินช้า อืม ค่ะ
หากเขาเดินเร็วกว่านั้นแล้วผ่านไปตรงจุดนั้นพอดิบพอดีนะ
อาจจะเป็นเหยื่อโดนลูกหลงของคมกระสุนก็ได้นะครับ ก็ตอนนี้เอง
ตามจุดต่างเพื่อหาตัวมือยิงปืนอย่างอุกอาจในครั้งนี้
ส่วนกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ที่ร้านค้าฝั่งตรงข้ามเนี่ย
จับภาพได้เหมือนกันแต่มันค่อนข้างไกลแล้วก็ภาพไม่ชัดนะครับค่ะ
เพราะว่ามันมีแสงไฟส่องสะท้อน ย้อนแสงมาแบบนี้
ก็ตำรวจเชื่อว่าจะสามารถจับผู้ก่อเหตุยิงปืนลงพื้นหลายสิบนัดได้อย่างรวดเร็วนะฮะ